แล้ววันนี้ ยี่สิบเก้า แล้วสะสมตัวเลขกันกับบรรดาไอดอลด้านตัวเลขในหัวเขียว

แม่โอ้โห มาแต่ละรูป

สำนักพาปังงวดหนึ่งกันยายนออกมาแล้ว

ก็ขอเพิ่มเลขทูปปูนะครับที่จุดปกติทุกงวด
เพิ่มโอกาสในการเสี่ยงโชคเข้าไป

ไปเจนุกบารมีมหาเฮงครับฝันได้ว่า
ฝันว่าได้สร้างวัดนะ
เลยต้องตรวจสอบเลขกันหน่อยเลขมงคลทำนายฝัน
ซึ่งเจนุกย้ำว่าแฟนคลับนะฮะเอาไปเสี่ยงโชค
เฉพาะเลขสามตัวตัวตัวตัวตัวฟังจากปากเจนุกฮะ
วันนี้เลขความฝันนะ เลขความฝันอิงสามตัวนะคะหนึ่ง
แค่นี้นะคะ เลขความฝันแทงแต่สามตัวก็ได้นะคะ เอ
พวกสองตัวไม่ต้องมาสนใจก็ได้นะคะ

ของพี่หมดแล้วปุ้ยปุ้ยไปไหนต่อ

ได้เคยเห็นเพราะว่าท่านอยู่กับหัวเขียวข่าวเด็ดนะครับ
ที่วัดดาวเรืองอำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
เมื่อวานนี้เขามีพิธีจัดเผาผีต้นกล้วยนะคะ
ชื่อว่า ปู่กล้วยบุญรักษาอายุร้อยเก้าปีค่ะ
โดยมีชาวบ้านแล้วก็พระสงฆ์ในวัดเนี่ยเข้าร่วมจำนวนมากนะคะ

จะมีการตั้งโรงศพที่บรรจุต้นกล้วยขนาดใหญ่นี่ค่ะ

แล้วให้ผู้ร่วมงานแห่ลงศพไปรอบเมนวางดอกไม้จันทร์

พร้อมกับแจกของชำรวยให้กับผู้ร่วมงานปิดท้ายด้วยการโปรยทาน

นี่ถึงเรียกว่าเผาผีต้นกล้วย
เป็นพิธีที่สืบทอดกันมานานแล้วนะคะ

หลังจากที่สร้างเมนเสร็จใหม่เนี่ยก็เลยเอาเตา
เนี่ยค่ะเตาเผาเนี่ยใช้ก่อนเลย
ตั้งใจฟังไง ผมอุตส่าห์ตั้งใจเล่นนะ อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวข
มุกที่สามเอาใหม่นะตั้งใจฟังนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมการทำแบบนี้เชื่อว่าเป็นการ
เสริมสิริมงคลแก่คนที่มาร่วมสร้างเมน
แล้วก็คนที่มาร่วมงานบุญครั้งนี้นะคะ

สามารถทนความร้อนได้มาตรฐานหรือเปล่า
งานนี้มีคนตาดีแอบส่องฝาโลงด้วย
ฝาโลงฝาโลงเลขอะไรคะ
เก้าสี่ เอ้ยข้างล่างห้าป่ะ
ไม่ใช่เลขเหรอข้างล่าง ถ้าถ้าถามพี่พี่เห็นเป็นแปด

เออยอมรับตามตรงผมไม่ทันธนบัตรใบละหนึ่งบาท
พี่เบิร์ต ไม่ทันเหมือนกันใช่ไหม ไม่ทันเหมือนกัน ไม่ทันเหมือนกัน ถ้าทันเนี่ยไม่น่าไม่น่าได้นั่งตรงนี้นะ ถ้าตอนเกิดมาเจอแบงค์สิบบาท ถ้าทันนี่นะต้องตะบันน้ำนั่งอ่านข่าวแล้วนะ เออ ครับ น้ำนี่ มีคนเจอพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะ กวาดขยะอยู่ตรงพื้นนะ ไปเจอแบงค์สิบบาท แต่ของจริงหรือเปล่า เออของจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ เฮ้ย นี่เหรอแบงค์หนึ่งบาท รัฐบาลไทย แล้วดูคุณผู้ชมอะโอ้โหอันนี้ให้ดูเลขก่อนเลยเผื่อจะเอาไปสะสมตัวเลขกันแต่ว่าสังเกตที่
ผู้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยณตอนนั้นครับ
ตรงฮะ ดรป่วย ป่วยอึ้งภากรครับ โอ้ ครับ
ดำรงตำแหน่งช่วงปี สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้า
ชาวเน็ตเข้ามาดูบอกเฮ้ยพี่พี่เก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
ถ้าเป็นของจริงเนี่ยโอ้โห มูลค่าสูงนะ มูลค่าสูงเลยอืม
คาดว่าแบงค์นี้ถ้าเป็นของจริงอายุไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีครับ

เป็นรุ่นที่ห้าแล้วพิมพ์ระหว่างปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ
ตัวเลขบนแบงค์อ่าอย่างที่ให้ดูกันไปคนน่าจะเอาไปเสี่ยงโชคกันไป
โอ้โหบางคนก็ยังสนใจด้วยว่าลายมือที่เขียนด้วยปากกาด้านหลังแบงค์มันเขียนอะไร
เจ้าของคลิปก็ถ่ายมาไว้อีกรอบหนึ่งครับ
ชาวเน็ตก็มาช่วยกันตอบว่าลายมือที่เขียนไว้เขียนว่า
แบงค์นำโชคแด่ป๊าจากออสนะฮะ
โอ้นี่แสดงว่าต้องมีคุณค่าทางใจสำหรับเขานะเนี่ย
โอ้โหแล้วไปซ่อนที่ไหนมาทำไมเพิ่งมาโผล่ตอนนี้นะฮะ

เอาพาไปดูพี่สาวตุ๊กตาไม้จำได้

เห็นเงียบปังเพียบนะจ๊ะ
ถึงเวลาเปลี่ยนมงกุฎ

ให้ตุ๊กตาไม้พี่สาวแล้วลองไปดูครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ถึงรอบเปลี่ยนมงกุฎให้พี่สาวแล้วนะครับ
ผมก็เลือกจากในตู้นะครับที่หลายคนส่งมาให้พี่สาวนะครับ
มงกุฎแต่ละชิ้นสวยมากเลยครับ
ดูก็รู้เลยค่ะว่าทุกคนตั้งใจส่งมาให้พี่สาว

พี่สาวใส่มงกุฎชิ้นนี้สวยมากๆเลยครับ

ปิ่นปักผมให้พี่สาวนะครับ
ทุกคนสามารถขอพรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ อ้าวนี่ครับคุณผู้ชมครับคุณเอ
คนในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนมงกุฎให้กับพี่สาวตุ๊กตาไม้แล้วนะนะครับแฟนคลับส่งมา
สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อให้พี่สาวสวยๆขึ้นไปอีกอะเมื่อกี้เขาบอกแล้วนะขอพรกันในคลิปได้นะครับส่วนคุณผู้ชมจะเห็นจากข่าวนี้เป็นเลขอะไรบ้างก็ลองเพ่งลองดูเอานะครับนะ เหลี่ยมมุมไหนที่เผื่อท่านจะเห็นเลขของท่านนะนะครับอืมค่ะ
พาไปที่วัดศรีดารามจังหวัดอุดรธานี
วัดนี้มีอะไรดีที่ต้องพาไป

ก่อนจะถึงวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะ ครับ

วัดศรีรารามอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี
กลุ่มชาวบ้านแวะเวียนไปไหว้ขอโชคลาภ

ไฮไลท์คือพ่อแม่ลูกสาวลูกชาย

แล้วก็ให้ลูกนี่ลูกสองคนช่วย

อย่าว่าไปห้าสี่ตรงกับเมื่อกี้นะ
เลขฝาโลงเก้าสี่ห้านะคะ

วัดนี้ยังมีไฮไลท์อยู่ที่รูปปั้นพญานาค
พ่อปู่ศรีสุโธเก้าเซียนสีทอง

ความยาว๑๓๑เมตร
เลื้อยอยู่กลางหนองน้ำขณะ
รอบตัวสองเมตรเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ
รอบปลายหางขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร

สวยมากสง่ามากนะคะ

เขาทำอะไรนี่นี่ตรงนี้ไฮไลท์
หยดสีตรงจุดน้ำไหล

แล้วก็เห็นเป็น ตัวเลข ศูนย์แปดแปดศู โอ้แต่ดูยากจังเลย

เป็นความเชื่อนอกระบบโปรดใช้วิจารณญาณ

นี่หน้าตารูปปั้นเสือโครง

เสือสมิงมนต์ครับวิธีการขอพรคือจุดบุหรี่เออนี่แปลกดีไม่จุดธูปนะ
จุดบุหรี่แล้วเอาบุหรี่เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ไปใส่ไว้ในปากรูปปั้นเสือโคร่งที่อยู่ในถ้ำจำลอง
น่าแปลกใจนะ ปลายมวลบุหรี่มีไฟแดงวาบเหมือนคนสูบบุหรี่จริงๆอะ
คือถ้าคนสูบบุหรี่จะรู้ว่าเวลาดูดปุ๊บเนี่ยมันจะมีไฟแดงๆออกมา
พอไปวางไว้หน้ารูปปั้นเสือโครงเฮ้ยมันมีจริงๆนะชาวบ้านเขาบอกนะ
แล้วชาวบ้านก็ไปจุดทูปมงคลเสี่ยงทายจะเอาไปเสี่ยงดูในงวดที่จะถึงนี้
เดี๋ยวดูกันว่าได้เป็นเลขอะไร ธูปมงคลนะครับนี่ อืม
ห้าแปด เก้า แปด เก้ามาแรงงวดนี้ ชัดอ่า ชัดๆแบบนี้เลยพูดถึงเสือสมิงครับคุณผู้ชมครับ
เป็นความเชื่อชาวบ้านที่ว่า เป็นปีศาจรูปร่างเหมือนเสือโคร่งขนาดใหญ่
เกิดจากเวทมนต์คาถาก็เลยมีฤทธิ์มาก อาละวาดไปทำร้ายคนกินคนบ้างเป็นอาหาร
ในสมัยก่อนเนี่ยวัดเขาสมิงเป็นป่าทึบก็จะมีสัตว์ป่าเพียบเลย
ที่สำคัญคือเขาเชื่อว่ามีเสือสมิงที่ดุร้ายจะจำแรงแปลงกายครับ
แล้วไปทำร้ายคนจนบาดเจ็บบางคนถึงตายก็มี
นี่รูปปั้นเสือสมิงนะ ค่ะ นะครับเรื่องเสือสมิงเป็นเรื่องเล่านะเป็นเรื่องเล่านะครับ
นะครับหมดแล้วเขี้ยวเล็บไม่มีแล้วนะครับเสียงก็อ่อยเลย
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ดีกว่าผู้หญิงคนนี้เจ้าของคลิป
จะเอาเลขไหนดีนะครับเอาเดี๋ยวดูคลิปก่อนฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ อย่างที่เห็นนะครับ
นี่คืออะไรอะ ไปเกาะไฟหน้ารถเหรอ?

นะฮะ อะตุ๊กแกนะครับที่ร้อยเอ็ดครับตุ๊กแกมายังไงนะเนี่ยรถเก๋งทะเบียนเอาทะเบียนไปก่อนเลยนะ ตุ๊กแก
กไก่ยหญิงแปดสามสองศูนย์กรุงเทพมหานครจอดอยู่ริมรั้วนี้นะครับ
มีต้นตานอยู่ด้วยสามต้น นะครับคาดว่าเป็นรถของชาวบ้านที่มาซื้อของเส้นไหว้ ครับ
คือเป็นช่วงนี้เป็นงานบุญข้าวประดับดินหรือบุญเดือนเก้าเนี่ยประเพณีวัฒนธรรมของชาวอีสานครับ

ชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาก็บอกหยุดดูตุ๊กแกหน่อย
แล้วก็แน่นอนทะเบียนก็ได้รับความสนใจนะครับ

ชาวบ้านบอกไล่ก็ไม่ไปเกาะอยู่แบบนี้นะครับ

ส่วนรถเก๋งอีกคันนะครับทะเบียนกรุงเทพมหานครเก้ากไก่ททง
จอดอยู่ข้างทางสังเกตสังเกตสังเกตเห็นยัง
เห็นไหมเห็นอะไรไหม
ปู่มาให้โชคลูกใช่ไหมลูกหลานพญานาค
ให้โชคปู่ศรีสุโธย่าศรีปฐุมมานะครับ
ในคลิปก็เขาเชื่อว่าเขาจะโชคดี
จากเหตุการณ์นี้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะครับ
บางคนก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยเหมือนกัน
ไล่งูออกไปเร็วจะดีกว่า
ครับ มาดูข่าวนี้ตีอะไรก่อนดี
นกจะไปกินงู งูรัดนก อ่า
ตีนกตีงูหรือตีเป็นเลข

งูรัดนก
นกจะกินงูงูก็เลยรัดกลับ
แล้วสุดท้ายสู่ขิตทั้งคู่

อันนี้ไม่ใช่รูปปั้นอะไรใช่ไหมอันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
นี่เรื่องจริงเลยไม่จกตานะคะ

ตีเป็นเลขอย่างเดียวได้แล้วค่ะตอนนี้ตายศูนย์ใช่ไหม ใช่ไหม เออใช่
นกอะไรอะ ไม่รู้อะ
แต่บางคนบอกว่าอ๋อสองตัวคือคู่กรรม
บางคนบอกว่าเออหากภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นห่วงโซ่อาหารนะคะก็ให้สตาร์ฟไว้ดีที่สุด
เพราะว่าภาพนี้มันสุดแล้วจริงนะเคยเห็นไหม

แล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยต่างตีเลขเด็ดตามความเชื่อนะคะ
เลขอะไรเขาได้บอกไหมคอมเมนต์น่ะ

งูเจ็ดนกหกตายศูนย์